สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงของข่าวสายนะคะในช่วงของวันหยุดแบบนี้วันแรงงานแห่งชาติพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานก็คงจะได้หยุดพักผ่อนไปเติมพลังกันในวันนี้นะคะแต่ก่อนจะออกไปไหนเนี่ยอย่าลืมค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนเพราะวันนี้พูดได้เลยว่าแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยเจอกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างต่างกันโซนภาคเหนือก็จะร้อนจัดนะคะทะลุสี่สิบสี่องศาเลยส่วนภาคใต้ช่วงนี้เนี่ยเจอฝนหนักหน่อยแต่คุณผู้ชม
ขึ้นแถบสีแดงเนี่ยอยู่สองพื้นที่หลักๆก็คือตำบลเวียงอำเภอเมืองและตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายดัชนีคุณภาพอากาศสองร้อยขึ้นเลยนะคุณผู้ชมถือว่าต้องเฝ้าระวังอย่างมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วแต่พื้นที่อื่นๆที่เริ่มมีผลกระทบก็หลายจังหวัดนะคะอย่างเช่นที่ตำบลช้างเผือกตำบลศรีภู

กระทบต่อไทยนะคะแต่ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบก็คือเรื่องของแรงลมมันก็จะพัดมาทำให้ภาคใต้เนี่ยเจอฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนปัจจัยเรื่องของความกดอากาศมันก็ยังมีนะคะนั่นคือมวลอากาศเย็นจากทางตอนบนจากทางจีนเนี่ยค่ะจะแผ่ลงมาประเทศไทยเมื่อเจอกับความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่แล้วโอ้โหเตรียมรับมือเลยค่ะฝนฟ้าคะนองลม
มากมายและนี่ค่ะอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เห็นชัดก็คือทิศทางลมลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยค่ะพัดมาเจอกันทำให้เนี่ยค่ะช่วงกลางของประเทศโอ้โหแปรปรวนกันไปใหญ่เลยนะคะจับตาดูแล้วก็เฝ้าระวังกันเลยวันนี้มีหลายพื้นที่เกิดฝนฟ้าคะนองเช่นทั้งภาคใต้ทั้งแถบนะคะภาคกลางตอนกลางภาคตะวันตกภาคอีสานกรุงเทพมหานครก็โดนเมื่อคืนนี้ก็มี

ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
เพราะว่าอุณหภูมิจะทะลุแล้วก็ร้อนแรงถึงสี่สิบสามองศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานร้อนจัดเลยนะคะ
แต่ว่ายังคงมีฝนลงมาให้ชุ่มฉ่ำบ้างร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ก็เจอกันแทบจะทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บ้าง
แถบตอนกลางของภาคนะคะแถบแถบลบบุรีกาญจนบุรีสระบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์
ส่วนภาคตะวันออกอากาศร้อนค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองลมพัดแรงได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆมากนะคะฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสคลื่นสูงสุด หนึ่ง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆมากนะคะแล้วก็เกิดฝนฟ้าขนองได้สูงถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
แถบระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังกันด้วยเฝ้าระวังกันนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเมืองหลวงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้อากาศร้อนเป็นหลักแต่ว่าช่วงบ่ายจนถึงหัวค่ำก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้บ้างบางพื้นที่นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการตรวจสอบสภาพอากาศช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงเย็นกลับมาติดตามกันใหม่ช่วงนี้สวัสดีค่ะ